ทำกาแฟอะไรสวยงามมากเป็นแชมป์ด้วย
เพราะไปประกวดมาแต่ปรากฏว่าตอนนี้
แทบจะหมดอนาคตจากอุบัติเหตุ

เขามาเส้นตรงนะคุณนะ ตัว ค่ะ
เขากระเด็นลอยไปเลยแล้วรถจักรยานยนต์อีกคัน

คุณอยู่โผล่พลวดออกมา

ผู้ชายที่ขี่รถจักรยานยนต์ที่เป็น

ไปถึงที่จุดเกิดเหตุ
ประมาณสักเที่ยงคืนกว่านะฮะ
เกิดเหตุวันที่ สาม เมษายน

ตรงถนนติวานนท์มุ่งหน้าห้าแยกปากเกร็ด

เพราะผู้ชายคนนี้ขาขาด

กลายเป็นนุ่มอนาคตไกลแชมป์ลาเต้อาร์ต

หลังประสบอุบัติเหตุเลยนะครับ
และที่สำคัญนะคุณนะเขาเป็นทั้งกัปตัน

เมืองทองธานีเป็นร้านกาแฟในเครือเมืองทองธานีร้านดังเลยนะฮะ
แล้วก็วันเกิดเหตุได้รับการช่วยเหลือจากกู้ภัย
แต่ไม่ได้รับการช่วยเหลือจากคู่กรณีนับตั้งแต่ครั้งนั้นมาเลย
มีอยู่ครั้งเดียวเท่านั้นที่คู่กรณีให้ญาติโทรมาหา
แล้วบอกว่าขอเลขบัญชีได้ไหมจะโอนเงินช่วยเหลือ
แต่เงียบไปคุณตอนนั้นนะฮะตอนที่เกิดอุบัติเหตุนะ
เขาสลึมสลืออยู่นะฮะ ไม่รู้เรื่องเลยว่ามีคู่กรณีมาดูไหม
เพราะนักข่าวของเราถามตอนที่บาดเจ็บมีคู่กรณีลงมาดูไหม
เขาบอกไม่รู้ฮะผมสลึมสลือสักพักหนึ่งผมสลบไปเลย
ฟื้นอีกทีที่โรงพยาบาล
คุณผู้ชมฮะทีมข่าวของเราเดินทางไปพูดคุยกับผู้บาดเจ็บคนนี้
แล้วก็ได้รับผลกระทบในเรื่องของชีวิตนะครับ
คุณอาธรณ์สภาพขาของเขาเขาก็เปิดเผยให้ดูนะ
ขาซ้ายถูกตัดเหนือเข่าคุณ
ยังมีผ้าก๊อตปิดร่องรอยแผลที่ถูกตัดอยู่เลย

ตอนนั้นไม่รู้สึกตัวรู้สึกอีกทีก็อยู่โรงพยาบาลแล้ว
ไม่เคยได้รับการช่วยเหลือจากคู่กรณี
เรื่องนี้ผ่านมาเกือบสามเดือนแล้วคุณ
ต้องร้องใครรู้ไหมฮะร้องสื่อ
เพราะก่อนหน้านั้นสอบถามทางตำรวจสพปากเกร็ด
ได้รับคำตอบแค่เพียงว่ากำลังตามเรื่องให้
ทราบมาว่าพ่อของคู่กรณีเป็นนายตำรวจด้วยนะ
ยศถึงพันธ์ตำรวจโทอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรี
ทีนี้คุณอาธรณ์และครอบครัวบอกว่ากลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ด้านของภรรยานะก็เปิดเผยมาน้ำตาคลอเหมือนกันนะ
ภรรยาบอกว่าสามีเป็นเสาหลักของครอบครัว
ก่อนหน้านี้นะเธอก็ทำงานขายสินค้ามือสองออนไลน์
มีรายได้ไม่เดือดร้อนสามีก็ทำงาน
เป็นแชมป์ลาเต้อาร์ตใครก็อยากได้คุณ

แต่ทีนี้พอเกิดอุบัติเหตุสามีถูกตัดขา

และทีนี้ฮะเงินก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี
รถก็พังจักรยานยนต์ก็ใช้ไม่ได้

ลูกในตำรวจผ่านมาเกือบสามเดือนแล้วอะ

คุณผู้ชมฮะฟังเสียงกันหน่อยฮะ

ตอนนี้ก็คือใช้เงินเก็บที่เหลืออยู่ค่ะกินอยู่
เพราะว่าเมื่อก่อนรายได้หลักก็ได้มาจากแฟน
แล้วก็พวกหนูก็จะขายของออนไลน์ค่ะ
แบบว่ารับทีวีมือสองจอคอมมา

ออเดอร์มาก็ไปส่งตามบ้านเขาอย่างนี้ค่ะ

คือตอนนี้ก็อยากให้เขามาช่วยเหลือเราบ้างค่ะ
เพราะว่าทุกวันนี้มันมีรายจ่ายทั้งหมดเลยค่ะ
ไหนจะค่าทำแผลค่าเขาต้องไปโรงพยาบาลค่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็คือลูกก็ยังเล็กค่ะต้องกินนม
แล้วก็มีแพมเพิร์ตคนโตก็ยังต้องไปโรงเรียน
เพราะเมื่อก่อนแฟนเป็นเสาหลักเลี้ยงทั้งบ้าน

ห้องเช่ารถก็พังอาชีพก็ขาด
และขาขาดมันคือชีวิตเขาคุณ
กว่าจะเยียวยาหัวใจจิตใจของเขาจนเข้มแข็งมาได้เนี่ย

อันนี้ต้องมารับผิดชอบเลยนะครับ
ทีมข่าวของเราประสานไปทางพันธ์ตำรวจเอก
พงจักรปรีชาการุณพงศ์ภูมิกับการสพปากเกร็ด
ก็สอบถามถึงความคืบหน้าในคดีนี้ในอุบัติเหตุนี้

ภาพก็เห็นชัดเจนคลิปก็เห็นชัดเจนนะฮะ
ตำรวจบอกว่าตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจครับ
หลังเกิดเหตุตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
พบชัดเลยว่ารถเก๋งเป็นฝ่ายผิดขับประมาทเพราะออกมาอย่างนี้
ตอนนี้กำลังให้ทางร้อยเวรเจ้าของคดีเร่งประสานคู่กรณี
ให้เข้ามาเจรจาแสดงความรับผิดชอบ
คาดว่าน่าจะคืบเร็วนี้

คุณมันต้องมาดูแลเยียวยาจิตใจภาระครอบครัวเขาก็มีนะคุณนะ